มีสถานที่ท่องเที่ยวให้ได้ติดตามกันอีกเยอะ
ที่นี่เป็นชุมชนสองศาสนาสามวัฒนธรรม
ทั้งไทยจีนและอิสลาม
เราเข้าไปชมพร้อมกันเลยครับ
แลนด์มาร์คสำคัญในชุมชนนั่นก็คือสะพานวัดใจที่ใช้ข้ามคลองน้ำเชี่ยวเป็นสะพานโค้งสูงที่จะทำให้คุณเสียวจนต้องเลี้ยวหนีเลยล่ะครับ
แค่ดูไกลๆยังทั้งสูงทั้งเสียวขนาดนี้เขาบอกว่าสาเหตุที่ต้องสร้างให้สูงก็เพื่อให้เรือประมงนั้นผ่านใต้สะพานได้นั่นเองล่ะครับ
เป็นสะพานวัดใจสมชื่อจริงๆไม่ว่าใครแวะมาเที่ยวที่นี่ถ้าไม่ได้ขึ้นไปถ่ายภาพบนสะพานแล้วล่ะก็เหมือนมาไม่ถึงชุมชนบ้านน้ำเชี่ยวเลยล่ะครับ
เที่ยวจนเหนื่อยพักกินขนมหวานของดีของเด็ดในชุมชนแห่งนี้กันก่อนดีกว่าครับ
ของดีที่ว่านี้นั่นก็คือตังเมกรอบกรอบกรอบเป็นขนมหวานที่มีแหล่งผลิตดั้งเดิมอยู่ที่บ้านน้ำเชี่ยว
มีรูปร่างคล้ายกับแท่งไม้แห้งสีน้ำตาลอ่อนเป็นขนมหวานสำหรับทานเล่นรสชาติหวานมันกรอบอร่อย
เพราะใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพสดสะอาด
ใครได้ลองลิ้มชิมรสตั้งไม่กรอบของที่นี่เนี่ย
รับรองเลยว่าติดใจอย่างแน่นอนเลยล่ะครับคุณผู้ชม
สุดท้ายท้ายสุดกับไฮไลท์การท่องเที่ยวของอำเภอแหลมงอบต้องที่นี่เลยครับ
กับการเที่ยวทะเลที่หลายคนคงจะคิดถึงการเดินบนหาดทรายขาว
ชมวิวทะเลสวย
แต่คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าในเมืองไทยไม่ได้มีแค่ชายหาดสีขาวเพียงเท่านั้นนะ
แต่ยังมีหาดทรายดำอีกด้วย

หาดที่ว่านี้เนี่ยตั้งอยู่ที่ตำบลแหลมงอบอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด
หาดทรายดำขึ้นชื่อว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์อีกแห่งหนึ่งที่ปรากฏอยู่ในประเทศไทย
ในปัจจุบันมีเหลือเพียงห้าที่ในโลกเท่านั้น
ได้แก่ไต้หวันมาเลเซียฮาวายแคลิฟอร์เนีย
และอีกแห่งหนึ่งอยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมนั่นแหละครับ
สวยงามขนาดนี้เนี่ยนับว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งของคนจังหวัดตราดและคนไทย
กับสิ่งที่ธรรมชาติมอบให้เป็นของขวัญ
และนี่ก็คือทั้งหมดของตลอดเที่ยวจังหวัดตราดจังหวัด
ที่ทำให้คุณต้องหลงรักกับมนต์เสน่ห์ของวิถีชุมชนและธรรมชาติที่รอต้อนรับผู้ที่มาเยือน
ครั้งหน้าตลอดเที่ยวจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกนั้นห้ามพลาดนะครับ
โอ้โหจังหวัดตราดนี่นะคะมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยอีกเยอะแยะเลย
ส่วนที่นี่เนี่ยก็ต้องบอกว่าหาดทรายดำเนี่ยมีหนึ่งในห้าแห่งที่ยังหลงเหลืออยู่เท่านั้น
แล้วก็แฝงตัวอยู่ในชุมชนที่เป็นชุมชนสามวัฒนธรรมมาร้อยปีแล้ว
คือเห็นแล้วงงแล้วสงสัยมากเพราะผมไม่เคยเที่ยวหาดทรายที่ไหนที่เป็นสีดำแบบนี้
เนี่ยที่จังหวัดตราดแค่นี้เองไม่ต้องไปไกลถึงต่างประเทศเลย
Unseen Thailand จริง ๆ เลยนะครับคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นติดตามได้นะ ใครที่ได้ไปเที่ยวไหนนะ
ติดตามกับเราเพราะเรามีช่วงของตลอดเที่ยวจัดให้คุณผู้ชมในทุกสัปดาห์